เขาลุยไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆ แต่ว่า ถ้าทั้งหมดมันเป็นอย่างที่ ค่ะ
คุณชูวิทย์ได้ออกมาคาดการณ์ออกมาแฉ ผมว่าเราจะต้องขอบคุณคุณชูวิทย์นะ
ครับ ชูวิทย์แฉคลิปลับตู้ห่าวลั่น ขู่ฆ่า คุณผู้ชมครับคลิปนี้ต้องบอกว่า
ล่าสุดจริงเพิ่งเห็นเมื่อวานนี้ ในนั้นมีบทสนทนาที่พูดว่าแบบนี้
ผมขออนุญาตก้มอ่านนิดนึง กูมีเงินเยอะ เข้าใจไหม ถ้าไม่จบ

ตอนนี้มีกี่คนเดี๋ยวกูห้าแสงช่วย นะ มาสกสกลงตอนนี้เลยเยี่ยมกูมีเงินเยอะเข้าใจไหมใช่ได้ ถ้าไม่จบ
ให้เขามีเงินแล้วทำได้ทุกอย่างจริงใช่ไหมประเทศไทยผมถาม
โอ้โห นี่ครับคุณผู้ชมฮะ นี่บอกเลยไปดูภูเก็ตสิ
แสดงว่าอยู่ที่ภูเก็ตนี่ใหญ่ครับฟ้าใหญ่ครับเมืองเลย
โอ้โหคุณผู้ชมครับไม่รู้นะไม่รู้ผู้ชมดูแล้วเหมือนอะไร
ผมดูอันนี้เหมือนฉากหนังมาเฟียยังไงไม่รู้นะ
ชูวิทย์กระมวลวิสิตเอาคลิปนี้มาโพสต์กลางดึกเลยนะครับ
ธันวาคมที่ผ่านมา ระบุข้อความว่า ตู้ห่าวโวยวายด่าว่ากูมีเงินเยอะเข้าใจไหม
ถ้าไม่จบกูยิงมึงจริงนะกูมีปืนไปดูภูเก็ตเสจับกูได้เหรอ
ใครมีเงินทำได้ทุกอย่างมีคนไทยตายด้วยติดคุกได้ด้วยเชื่อไหม
โอ้โหนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ ในคือโพสต์เนี่ยนะครับ
มีภาพในผับจินหลิงนะฮะซึ่งในภาพมีหลานของนายตู้ห่าวอยู่ในกรอบสีแดง
นี่นี่ครับกรอบสีแดง ยืนคุมเชิงอยู่ด้วย
ในภาพเกิดขึ้นช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบห้า กันยายน
แต่หลังจากตำรวจบุกเข้าไปตรวจวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ไม่เหลืออะไรให้จับแล้วครับ
เพราะว่าทุกอย่างถูกขนออกไปหมดแล้วครับ
เมื่อวานนี้คุณชูวิทย์นะครับเอาหลักฐานทั้งคลิปทั้งการให้สัมภาษณ์ของ
พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ
แล้วก็คลิปที่นายตู้ห่าวคมขู่ผู้รับเหมาเจ็ดราย
มูลค่าแปดร้อยล้านบาทมอบให้นายวิชัยชัยมงคล
เลขาธิการปปศ เพื่อตรวจสอบทรัพย์สินว่า
ตู้ห่าวเป็นคนเซ็นเช็คและมีการเบิกจ่ายเงินผ่านคนใกล้ชิด
หลังการมอบหลักฐานให้กับนายวิชัยชัยมงคล
รองเลขาธิการปปศเปิดเผยบอกว่า
หลังจากนี้ทางปปศจะนำเอกสารหลักฐาน
ตรวจทรัพย์สินที่นายชูวิทย์มอบให้ไปตรวจสอบ
โดยเฉพาะที่ตั้งของทรัพย์สินว่ามีอยู่จริงหรือไม่

โอ้โห ต้องถือว่า
คุณชูวิทย์เขาเขาเขาอำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเรื่องข้อมูลเรื่องหลักฐานเยอะเลยนะฮะ ครับ
ประชาชนคนไทยเขาจับตามองดูอยู่นะครับ
ว่าดำเนินคดีเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันจะไปถึงไหนนะแม่